เพราะว่าเพื่อนบ้านที่คอนโดแห่งหนึ่ง

ก็คาดว่าสองคนนี้คือเป็นแฟนกัน
แล้วก็เสียงสุดท้ายที่ได้ยินผู้หญิงตะโกนบอกก็คือ

ก่อนที่เพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง
ร่วงตกจากชั้นเจ็ด
นี่คุณตกจากชั้นเจ็ดสู่พื้นด้านล่าง
โงกหน้าไปดูตามระเบียงคอนโด
พบว่าร่างผู้หญิงกระแทกพื้นอยู่ด้านล่าง
บาดเจ็บสาหัสก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
นะครับนี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

เจ้าหน้าที่ตำรวจของสนโชคชัย
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนมีเหตุหญิงพลัดตกจากที่สูง
อาคารพักอาศัยคอนโดทองห้าซอยลาดพร้าวห้าสิบสาม
แยกซอยโชคชัยสี่แขวงลาดพร้าวนะฮะเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
หลังได้รับแจ้งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็รุดไปยังที่เกิดเหตุ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจฝ่ายสืบสวน
แล้วก็รถพยาบาลจากอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพักอาศัยคอนโดทองห้า
มีความสูงอาคารประมาณเก้าชั้น
บริเวณชั้นล่างครับเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุจากการพลัดตกจากชั้นเจ็ดของอาคาร

โดยรถพยาบาลอาสาสมัครเร่งเข้าช่วยเหลือชีวิต
แล้วก็เร่งนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลราชวิถี

จากการตรวจสอบทราบชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือ
นางสาวอุทุมพรจันหอมอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
สอบถามผู้ร่วมอาศัยภายในอาคารภายในคอนโดแห่งนี้ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าก่อนหน้าที่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยจะพลัดตกจากห้องพักซึ่งผู้หญิงคนนี้
เขาพักอาศัยอยู่ที่ห้องพักเล็กที่ สามสิบสามทับหนึ่งแปดแปด อยู่ชั้นเจ็ดของอาคาร
ภายในห้องเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกัน
ระหว่างชายหญิงก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนกัน

โดยฝ่ายหญิงที่พลัดตกลงไปเนี่ย
ตะโกนร้องบอกว่าถ้าไม่หนีก็คงต้องตายแน่
ก่อนที่ร่างจะร่วงพลัดตกลงมาสู่พื้นด้านล่าง

ส่วนตัวสามีซึ่งเป็นคู่กรณีหลบหนีไป

ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว

ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ